คือวันนั้นเนี่ย ตำรวจที่ไปช่วยเนี่ย เห็นแค่นั้น
แต่เห็นภาพภูมิกับเบิ้มที่โรงพยาบาล
เมื่อวานท่านผู้การจรูลเกียรติรักษาการผู้บังคับการทางหลวงเนี่ย
ก็บอกว่าขอความเป็นธรรมให้กับภูมิกับเบิ้มด้วย
เพราะว่าเสียชีวิตไปแล้วไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้
แต่คนก็มองว่าเอ๊ะตกลงท่านตกลงช่วยหรือไม่ช่วย
ช่วยสารวัสสิวช่วยพันโทวสินในในจุดเกิดเหตุ
ช่วยหรือไม่ช่วยกันแน่เพราะว่าที่โรงพยาบาลเห็น

อย่างเมื่อวานนี้ทางสอบสวนกลางก็บอกว่า
เดี๋ยวมันก็ต้องไปดูว่าใครเนี่ย มีพฤติกรรมแค่ไหนจะเข้าข่ายความผิด
ที่ไม่ช่วยเหลือคนเจ็บไม่จับกลุ่มมือปืนในที่ก่อเหตุ
ซึ่งก่อเหตุซึ่งหน้าหรือให้การขัดแย้งกับกล้องวงจรปิด
อย่างเช่นช่วยทันทีไหม หรือช่วงนั้นไปเอารถ

คือ คือดูยังไงแยกยังไงฮะตรงนี้ว่าใครช่วยไม่ช่วย
เขาก็แตกรายละเอียดไปนะแต่ว่า
ของของผู้กับเบิ้มเนี่ยเท่าเท่าที่ผมเห็นนะนะ ครับ

อุ้มมาก่อนแล้วส่งต่อแล้วไปรถกระบะคันที่สอง
ใช่ ใช่ไหมเป็นอย่างนั้นใช่ไหม

เหมือนกับว่าเหมือนช่วยก่อนแล้วก็ยังอยู่ที่เกิดเหตุแล้วตามมาอีกทีหนึ่ง

แต่ผมคิดว่าสัญชาติยานของเขาคงจะเป็นอย่างนั้น
คือช่วยคนก่อนแล้วเดี๋ยวตัวเองต้องดูนิดนึงแล้วค่อยไป

อาจารย์กฤษณพงศ์มองว่าเขาต้องไปดูอย่างละเอียดเพิ่มเติมใช่ไหมครับ

ขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะครับการดำเนินคดีอาญากับคนเนี่ย

เขาจะดูพยากฐานทุกฝ่ายทุกอย่างที่มีอยู่นะทั้งหมดเลย

เช่น คนนี้ระหว่างยิงกันตูมตูมเนี่ย

คนนี้ระหว่างยิงกันตูมตูมคุณอยู่ไหนทำอะไรอยู่

ผมเชื่อว่าตอนนี้ตำรวจก็มีคำให้การแทบทั้งหมดแล้วครับ
แล้วเขารู้ว่าใครอยู่ไหนทำอะไร

ว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยอยู่ไหนทำอะไร
เท่าที่เราเห็นตรงกันณขณะนี้คือ
ตรงลานจอดรถเนี่ยที่มีการพาสารวัตรสิวเนี่ยไป

ตรงบ้านเนี่ยที่เกิดเหตุเราไม่เห็น

เปิดใช่ครับฉะนั้นเราไม่รู้ว่าตรงนั้นเกิดอะไรขึ้น

ภาพจากกล้องที่โรงพยาบาล

ผมเองเนี่ยก็มีการพูดคุยถามเพื่อนเนี่ยนะฮะ

อยู่ฝ่ายปราบปรามรุ่นพี่รุ่นน้อง

สถานการณ์ณขนาดนั้นเนี่ยจะทำยังไงบ้าง

เขาก็บอกว่าหนึ่งคือ

สติการตัดสินใจต่างๆจะตามไปแล้ว
สองคือพอเวลาหายตกใจ

ตำรวจต้องปฏิบัติหน้าที่ละเว้นไม่ได้
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมาดูข้อกฎหมายว่าเข้าไปถึงไหม ขอบคุณสำหรับการติดตามรั
ชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ